ไทยรัฐออนไลน์ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ

และเปลี่ยนวิธีการนำเสนอข่าวต่างๆนะครับ
ก็อยากให้ทุกท่านคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
เรามีคอนเทนต์ใหม่ๆมาแนะนำให้รู้จักกัน

คือเป็นแบรนด์ที่เราตอบโจทย์ผู้หญิงโดยเฉพาะเลยค่ะ
เป็นแบรนด์ที่จับกลุ่มเด็กอายุ ยี่สิบสี่ ปีลงไปค่ะ

ไทยรัฐออนไลน์ผ่านมา สิบ ปีแล้วอะค่ะ
เราเหมือนค่อยๆเติบโตขึ้นมา

โลโก้หน้าเว็บไซต์
รูปแบบการนำเสนอคอนเทนต์แบบใหม่ๆ
ส่วนในเชิงของแบรนด์ใหม่ๆ
ก็จะช่วยเสริมพลังของไทยรัฐออนไลน์
ให้มันครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ

อยากให้มีอะไรที่เจาะตรงกับทุกไลฟ์สไตล์

อาจจะไม่ใช่แค่เป็นคนอ่านอย่างเดียว

ปีนี้ก็เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่ได้หนูมาร่วมงาน